เอาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยช่วยดูภาพภาพนี้นะคะมีภาพจากกล้องหน้ารถค่ะขับผ่านริมกำแพงวัดที่นครราชสีมาแล้วสิ่งที่เห็นคือเหมือนเป็นเงาคนดำดำยืนอยู่ริมกำแพงวัดแต่พอไปดูกระจกมองหลังไม่มีใครไปดูกล้องหลังรถไม่เห็นอะไรแล้วทำไมกล้องหน้าเห็นอ่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
นี่ค่ะเจ้าของคลิปจากกล้องหน้ารถโพสต์คลิปนี้เอาไว้และมีข้อความว่า ไม่ได้ตาฝาดเนอะ คุณผู้ชมว่ายังไงคะ
เนี่ยภาพจากกล้องหน้ารถจะเห็นลักษณะประมาณเนี้ยที่เราชี้ลูกศรสีแดงเอาไว้ ก็คล้ายเงาคนเนาะ อืม
แล้วประเด็นคือมันคือริมกำแพงวัดด้วยแหละตอนกลางคืนด้วยแหละ
เพราะถ้าตรงนี้จะเป็นเสาไฟฟ้าเนี่ยชัดใช่ไหม

เราก็เลยเอาคลิปนี้นะคะไปถามอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและนักสื่อสารวิทยาศาสตร์นะคะ
คืออาจารย์เจตบอกว่าในทางวิทยาศาสตร์
มันก็เป็นเรื่องยากที่จะเชื่อว่าเป็นเรื่องลี้ลับวิญญาณอะไรนั่นแหละ
การเอาภาพจากกล้องหน้ารถและหลังรถ
เทียบเคียงกันเวลาต่างกัน สามถึงสี่ วินาที
ภาพที่อยู่เป็นกล้องหลังรถเนี่ยคุณภาพมันต่ำกว่ากล้องหน้ารถ
มันก็เลยอาจจะมองไม่ชัดภาพมันเลยแตกต่างกัน
มันก็เลยอาจจะทำให้เกิดคำถามว่าเอ๊ะทำไมกล้องหน้ารถเห็นเป็นเงาดำชัดเลย
กล้องหลังมองไม่เห็นอะไรเลย ก็ไม่แน่ใจ
มันก็บอกไม่ได้หรอกว่าเป็นคนยืนอยู่ตรงนั้นจริงหรือเปล่า
อาจจะต้องลงพื้นที่ไปพิสูจน์ละมั้ง ถึงจะรู้ว่าใช่คนไหม อืมศาสตร์เนี่ยไม่ได้มองว่าเป็นเป็นผีเป็นวิญญาณแน่ๆนะครับก็คงต้องเริ่มจากการที่ไปไปไปสอบถามว่ามีคนอยู่ตรงนั้นตอนคืนนั้นหรือเปล่าก็ไม่แปลกอาจจะมีคนออกมาจริงๆก็ได้แล้วถ้ามีจริงๆเขาก็อาจจะหลบ
การเทียบเทียบภาพทั้งสองอันเนี่ยค่อนข้างที่เป็นยากเพราะว่าคุณภาพของภาพมันต่างกันครับ คุณผู้ชมส่งข้อความมาในเพจ Facebook ไทยรัฐนิวโชว์
ก็ตอนขับผ่านอาจจะเป็นคนยืนจริงก็ได้
แล้วพอผ่านไปแป๊บนึงมองกระจกมองหลัง

หลวงพี่แอบออกมานอกวัดหรือเปล่า

เราไปถึงวัดนี้เลยทีมข่าวเราไปพี่อุ๋ย
เห็นไหมเนี่ยก็ช่วงนี้ข่าวพระบ่อยไงคุณเขียนมาสอนเนี่ย
วัดคลองส่งน้ำค่ะอำเภอเมืองนครราชศรีมานะคะ
ก็ไปเจอกับเจ้าของคลิปนะคะก็เล่าให้ฟังว่านี่ตอนกลางวันจะเป็นแบบนี้นะคะ
ด้วยความที่ช่วงเวลาที่เห็นมันคือตีหนึ่งครึ่ง

เดี๋ยวขอดูกำแพงวัดเมื่อกี้หน่อยตอนกลางวันอะ
ช่วงเวลาแห่งความน่ากลัวตีหนึ่งครึ่งยี่สิบกุมภาพันธ์
เนี่ยค่ะวัดคลองส่งน้ำไอ้จุดที่นี่นี่มุมอย่าง
หรือว่าอาจจะไปยืนริมกำแพงพอขับผ่านไปเข้าประตูไปเลยหรือเปล่า
นี่ตรงนี้นี่แหละนี่เห็นไหมตอนกลางวันจะเป็นอย่างนี้
ทีนี้ตัวเจ้าของคลิปบอกว่ากำลังขับรถกลับบ้าน
ขับผ่านหน้าประตูวัดเหลือไปเห็นเงาเหมือนผู้ชาย
เป็นผู้ชายสูงอายุใส่เสื้อเชิดแขนสั้นมีลายนิดหน่อย
ยืนหันหลังให้กำแพงแล้วเหมือนกับเอามือปิดหูสองข้าง
เห็นขนาดนั้นเลยอะค่ะระหว่างที่ขับผ่านก็มองไป
แล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่าเอ๊ะ คนที่ยืนอยู่ริมกำแพงอะ
จ้องมาที่ตัวคนขับรถ ก็เลยเอกใจแปลก อุ้ย
มองกระจกมองหลังหน่อยก็แล้วกันว่าคนคนนั้นยังอยู่ไหม
กระจกทางด้านขวากระจกข้างอีกทีก็แล้วกัน
คนคนนี้ยังยืนอยู่ไหมไม่เห็นแล้วอะ
ก็เลยรีบกลับบ้านไปดูภาพจากกล้องหน้ารถ
ไอ้ภาพจากกล้องหน้ารถก็คือเห็นชัดว่าเป็นเงาดำ
ตามที่คุณผู้ชมได้ดูไปเมื่อสักครู่นะคะ
แต่ก็เลยสงสัยว่าแล้วทำไมพอมองกระจกมองข้าง
จกมองหลังแล้วมันไม่เห็นคนเลยก็เลยทำบุญหน่อยก็แล้วกัน
เพื่อความสบายใจตื่นเช้ามาทำบุญถวายสังขทาน
อุทิศส่วนกุศลให้เพราะใจเชื่อว่าเป็นวิญญาณค่ะ
ไม่เชื่อแล้วค่ะพี่ อยู่ก็หายไปเลยทั้งที่วัดนี้ประตูเขาจะปิดหกโมงเย็น ตลอดก็คือจะไม่มีใครเข้าออกอยู่แล้วตื่นมาก็เลยมาทอดสังฆทานที่วัดที่นี่แหละให้เขา
ตัวเราเป็นคนเชื่อเรื่องวิญญาณเรื่องผีเรื่องสางไหมครับ ก็เชื่ออยู่นะคะพี่เชื่อเลยแหละ แต่คุณผู้ชมคะฟังข้อมูลจากทางรักษาการเจ้าอาวาส
วัดคลองส่งน้ำหน่อยค่ะพระสมชายท่านบอกว่า
พระในวัดเขาก็คุยกันเรื่องนี้ได้ยินมาแล้วแหละ
ท่านเชื่อว่าเงาที่เห็นน่าจะเป็นคนที่อยู่ในวัด
เพราะจะมีคนเร่ร่อนมาอาศัยอยู่
และคนเร่ร่อนคนนี้ก็มีพฤติกรรมแปลก
ถ้ามีคนมองจะชอบยกมือขึ้นมาปิดหู

มันตรงกันเลยกับข้อมูลจากเจ้าของภาพจากกล้องหน้ารถ

พอคนขับรถบอกหันไปมองใช่ไหม

แล้วทำไมกล้องมองหลังไม่เจอ

หรือเปล่าเพราะเขาอยู่ในวัดเขานอนอยู่ในวัด

ใช่ค่ะลองฟังเสียงท่านหน่อยนะคะ
บอกว่าปิดหูคนเดียวกันแล้วก็ลักษณะนี้สูงเหมือนกัน ลักษณะแกยืนเนี่ยแถวนี้เหมือนกันแก
จะยืนแค่นี้ อืม ยืน ยืนนิ่งๆอย่างนี้ นิ่ง
พอคนเดินผ่านแกจะปิดหูแกจะทำเหมือนอาย

ถ้าคนตกใจนี่
รื่องพวกนี้จะคิดไป โดยที่ยังไม่คิดถึงเหตุทางนี้ อ่า
หลวงพ่อบอกแล้วนะ เป็นคนนะคนเร่ร่อน ค่ะ ค่ะแต่คุณผู้ชมบอกว่า
เอาอย่างนี้นะถ้าคราวหน้าเจออะไรแบบนี้อีกเนี่ยให้หยุดรถจอดรถแล้วดูเลย
เอาให้มันชัด ค่ะ อันนั้นชัดแน่ ใครที่ไปแซวเป็นพระเนี่ยชวนกันบาปกรรม